ส่วนที่จังหวัดพิศนุโลกนะคะมีน้ำป่าเหมือนกัน

จนทำให้ลูกช้างป่าตัวหนึ่งตกลงไปในคลอง
เจ้าหน้าที่พยายามช่วยเหลือตลอดทั้งวัน
ก็คือเมื่อวานนี้นะคะจนถึงช่วงเย็นเลยช่วง
เจ็ดนาฬิกาก็คือห้าโมงเย็น
ยังช่วยขึ้นมาไม่ได้แล้วเขาก็เป็นห่วงนะคะ
ส่วนสาเหตุคาดว่าน่าจะพลัดหลงจากฝูงค่ะ

พื้นที่หมู่ที่สามบ้านชมพูอำเภอเนินมะปราง
จังหวัดพิษนุโลกพบลูกช้างป่า
ถูกน้ำป่าพัดพาลอยมาตามกระแสน้ำ
อยู่ในคลองชมพูไม่สามารถขึ้นมาบนฝั่งได้

จมอยู่ในน้ำเป็นเวลานานเริ่มหมดเรี่ยวแรงแล้วนะคะบางจังหวะส่วนหัวจมน้ำ
พยายามชูงวงขึ้นมาเหนือน้ำเพื่อที่จะหายใจเป็นครั้งคราว
ทีนี้ชาวบ้านเข้าไปสังเกตเห็นนะคะ
ที่บอกว่าน่าจะเริ่มมีอาการ

งวงเขาเริ่มเป็นซีด
งวงเริ่มซีดเป็นสีขาว
และมีอาการสำลักน้ำเป็นบางครั้ง
ทีนี้พอชาวบ้านยืนดูอยู่พักหนึ่งนะคะ
ก็เลยตามเจ้าหน้าที่ประสานเจ้าหน้าที่
ก็คือประสานสัตวแพทย์เพื่อให้การช่วยเหลือต่อไป
เนื่องจากช้างป่าเขาเริ่มสังเกตเห็นนี่แหละค่ะ

คาดว่าน่าจะเป็นช้างป่าในพื้นที่อุทยาน
ทุ่งแสลงหลวงที่พลัดหลงกับแม่ช้าง

เนื่องจากมีฝนตกลงมาอย่างหนัก
และในระหว่างที่รอสัตวแพทย์
มีควานช้างอาสาค่ะลงไปในคลองนะคะ

เพื่อนำตัวช้างขึ้นมาจากน้ำ

เพราะว่าช้างมีอาการตื่นคน
แล้วก็มีอาการเกรี้ยวกราดฟาดงวงอยู่ในน้ำตลอดเวลา
จนทำให้คนที่ไปช่วยและคนที่ไปดูเอง

เบื้องต้นประสานไปยังอบตชมพู
นำเครื่องจักรขนาดใหญ่มาเกลี่ยดินให้เป็นทางลาด
เพื่อที่จะให้ช้างสามารถปีนขึ้นมาได้

ไม่สำเร็จนะครับเพราะว่าช้างมีอาการอ่อนเพลีย
เขายังขึ้นมาบนฝั่งไม่ได้
ตั้งแต่ช่วงบ่ายถึงช่วงเย็น
พยายามทุกวิถีทางในการช่วยลูกช้างตัวนี้ออกมา

เจ้าหน้าที่ก็ยังไม่สามารถช่วยเหลือลูกช้างป่าออกมาได้นะครับ

งวงเขาก็เริ่มซีดอย่างที่คุณสุภาษาราบอก

แล้วก็มีอาการสำลักน้ำ
ในช่วงที่ใบหน้าจมอยู่ในน้ำด้วย
แม้ว่าเขาเองพยายามที่จะพยุงร่างของเขา

แต่เขาก็อ่อนแรงเหมือนกันเพราะแช่อยู่นานนะครับ
ตอนนี้ก็ยังต้องปฏิบัติการในการช่วยเหลือลูกช้างตัวนี้อยู่นะครับ

เจ้าหน้าที่ก็พยายามช่วยนะครับ
โดยสัตวแพทย์พัทรพลมณีอ่อน
หรือว่าหมอล็อตนายสัตวแพทย์ประจำกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
รายงานสถานการณ์ในการช่วยช้างป่าตกคลองชมพูที่พิศนุโลกแห่งนี้ผ่านเฟซบุ๊ก
บอกว่าเจ้าหน้าที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าถ้ำผาท่าพล
เป็นผู้ดำเนินการร่วมกับอบตชมพูในการช่วยช้างป่าตกคลอง
โดยการนำรถตักดินมาเปิดหน้าดินริมตลิ่งทำทางให้ช้างเดินขึ้น
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นช้างยังไม่สามารถพยุงตัวเองขึ้นมาบนฝั่งได้
เป็นเพราะช้างค่อนข้างระแวงจึงยังไม่เดินขึ้น
และเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับเจ้าหน้าที่ใช้วิธีก่อกองไฟอีกฝั่ง
เพื่อเป็นการกระตุ้นให้ช้างเดินขึ้นตามแสงไฟ
ในขณะเดียวกันก็ให้คนออกจากพื้นที่นะเพื่อให้ช้างเขาหายกลัว
หากช้างยังขึ้นฝั่งไม่ได้วันนี้แหละครับอาจจะต้องให้รถตักดินเปิดทางเพิ่มขึ้นอีกจุดหนึ่ง
เพื่อให้ง่ายต่อการเดินขึ้น
พร้อมทั้งเตรียมแผนสำรองไว้ซึ่งหากช้างยังไม่ยอมเดินขึ้นมาเอง
ก็ได้เตรียมใช้เชือกหรือว่าตาข่ายเพื่อไปพยุงตัวช้างไว้ให้เดินขึ้น
หากยังไม่ขึ้นมาอีกอาจจะต้องใช้รถขนาดใหญ่ลากเขาขึ้นมาแล้วนะครับ
โดยจะเทน้ำให้ดินริมตลิ่งที่เปิดหน้าดินไว้ให้และเป็นโครน
เพื่อให้ง่ายต่อการลากช้างขึ้นฝั่งแบบไม่ให้เกิดอันตรายด้วยนะครับ
เพราะว่ามันเหมือนว่าต้องเทน้ำลงไปตรงดินให้มันเป็นโครน
มันจะได้ไหลแล้วก็มันจะได้ช่วยกันพยุงร่างของช้างขึ้นมาได้นะครับ
ค่ะก็เจ้าหน้าที่พยายามทุกวิถีทางนะคะตอนนี้ก็ต้องเอาใจช่วยด้วย ใช่ฮะ